ทีนี้มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำกันหน่อย
ก่อนหน้านี้เรานำคลิปคลิปหนึ่งมาโพสต์ตามหาหัวขโมยค่ะ
มีหัวขโมยไปขโมยรถโยกของคุณลุงที่พิการนะคะ
วัยหกสิบสองปีที่คุณลุงจอดทิ้งไว้ล่าสุด

นี่ค่ะคุณผู้ชมภาพนี้แหละค่ะ
รถโยกคันนี้นี่แหละค่ะ

ซึ่งลักษณะของคุณลุงเนี่ยพิการนะคะ

ในหมู่บ้านบ้านยางตำบลบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรำนะคะ
จอดทิ้งไว้ใต้ต้นไม้ริมสะน้ำใกล้กับอบต.
ลูกสาวของคุณลุงไปโพสต์คลิปตามหา
แล้วก็บอกตำรวจไปแจ้งความกับตำรวจ

รถคันนี้คุณพ่อเขาใช้ประโยชน์เนี่ยนะคะ
สุดท้ายไปตามหาจนเจอค่ะ
คนที่เอารถโยกคันนี้ของคุณลุงไป
คุณผู้ชมค่ะชื่อว่านายนัทธพงศ์โคตรทุม
อายุ ยี่สิบสี่ ปี จับกุมได้พร้อมกับรถโยกของกลางค่ะ

นายนัทธพงศ์บอกว่าวันเกิดเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาบริเวณจุดเกิดเหตุ
พอมองเข้าไปค่ะเห็นรถโยกสามล้อลักษณะคือ

คันนี้จอดอยู่ใต้ต้นไม้ก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นของใคร
คิดว่าเจ้าของเนี่ยน่าจะเอามาทิ้งไว้
เพราะลักษณะสภาพมันค่อนข้างเก่า
ก็เลยนำรถโยกคันนี้กลับบ้าน
อ้างแบบนี้บอกว่าตั้งใจจะเอารถโยกคันนี้
ไปให้ตาของตัวเองใช้เพราะว่าคุณตาอายุมากแล้ว
แล้วก็คุณตาเดินหลังคล่อมด้วย
ไปไหนมาไหนก็ลำบาก
ไม่ได้ตั้งใจที่จะขโมยมานะคะ
บอกแค่เพียงว่าคือก็เห็นมันจอดทิ้งไว้อะค่ะ
นึกว่าไม่มีใครใช้ก็เลยจะให้ตาใช้แค่นั้นนะคะ
นายนัทพงศ์ฝากขอโทษคุณตาที่เป็นผู้เสียหายนะคะ

กลับไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ